มาหรือยังนะตัวเลขมีที่ไหนยังไงบ้าง
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวซื้อกันไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้คุณรัชพรเป็นคนนำเข้าเรื่องนี้ก่อน
เพราะว่าผมจะไม่เป็นคนเปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้เลขที่ดีไป

สีเหลืองของเราสองคนกับสีครีมนี่คือสีเป็นมงคลของวันศุกร์

คุณไม่ปรึกษาใครเลยใช่ไหม ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ เสื้อ อะไรครับ
เหลืองเหมือนกับการเขียนว่ารถคันนี้สีดำจากสีขาว
ยกขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูเขาทำกับผมแบบนี้เนาะ
วันนี้คุณทัศนัยเล่าข่าวนี้ได้แล้วมาดิฉันนำเข้าเลยดีกว่าไม่รอช้านะคะ
ไปวัดเชษวนารามที่ตำบลหนองปลิวกันเลยคุณผู้ชม
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ครับ
ชาวบ้านเขาพากันไปกราบไหว้ไปขอโชคลาภจากเทพกุมารแก้วปิ่นเพชรกันคึกคักมาก
บนด้วยหนูนาผัดเผ็ดบนด้วยน้ำแดงผลไม้และของเล่นค่ะ
อธิษฐานเสร็จก็พาไปดูน้ำตากันหน่อยไม่ใช่น้ำตาคน
แต่เป็นน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์หน้ากุมาร
อนุญาตให้ส่องได้ด้วยตาเปล่าเท่านั้น
อย่าถ่ายรูปเด็ดขาดนะคุณที่วัดนี้

ถ่ายปุ๊บรูปเปลี่ยนปั๊บเขาบอกงั้น

แต่ผู้สื่อข่าวเราขออนุญาตเป็นพิเศษ
ขอขอใช้กล้องเนี่ยแทนดวงตาเพื่อที่คุณผู้ชมที่เขาไม่ได้ไปจะได้เห็นหน่อย
คือเขาไม่ได้ถ่ายรูปแต่เขาเป็นถ่ายคลิปวิดีโอ
เออใช่ก็แหมก็ดิ้นไปเรื่อยเนาะ

ส่องมาให้กันดูถ้าจินตนาการไม่ออกอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
เขียนติดบอร์ดไว้ให้ครบเลยศูนย์ถึงเก้านะจ๊ะ

แต่นี่คือสิ่งที่เราได้มา
ดิฉันเห็นเป็นกุญแจซอน

คือตัวโน้ตกุญแจซอนคุณไม่เหมือนเอาดูดิ

คุณผมเห็นเป็นเลขที่ผม บอกไปอะ อีกแล้ว

ต่อไปที่อุดรธานีบ้านดุงกันหน่อยนะคะ
ถ้าไม่ไปเนี่ยคงนอนไม่หลับค่ะ

ก็ให้เลขแม่นนักแลนะคะ
แต่บางคนเนี่ยคือไปบนบานสารกล่าวนะคะ
อย่างชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาเคยมาบนบานสารกล่าวที่นี่บอกว่า
ขอให้ขายคอนโดราคาสามล้านบาทได้

เครื่องเส้นไหว้มาบูชาแก้บนแบบนี้นะคะ
แล้วมีการบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาพ่อจำ

นี่ค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็ตรงจุดนี้นี่แหละค่ะ สระอาทั้งนั้นเลยค่ะ ไหน เขาก็รำท่าเดิมไหมอะ อ่านิ้วดูปลายนิ้วอีกนี่ นี่ดูปลายนิ้วนะนางรำนะ รำ
ถวายพ่อปู่แม่ย่าโดยนาคน้อยคำชโนธ
ใช่ใช่ผมพูดได้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเสื้อตัวนี้มันสีเหลืองแล้วใช่ไหม อนุญาต แล้วคุณก็ก็ต้องพิมพ์ไปใน Facebook Live เออเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้เออเอออะอีกที่หนึ่งนะ ไปไปได้แล้วอนุญาต
ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมฮะ ยังอยู่ที่เดิมเลย
ที่บ้านดุงอุดรธานีนะฮะไปที่สารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะที่บ้านโนนเมือง
มีนายเอกชัยชาลีโภคนะฮะเป็นชาวสกลนคร
พร้อมคณะแม่ครัวร้านผัดไทยชื่อดังของอำเภอวนอนิวาส
ไปตั้งโรงทานแล้วก็แจกผัดไทยให้กับคนที่ไปกราบย่า
กราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าครับ
หลังจากขอพรเสร็จปุ๊บนะฮะจากศาลหลังเก่ากับหลังใหม่เสร็จ
คุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนถูกรางวัลที่๑
งวดประจำเดือนกุมภาพันธ์มาต้นปีที่ผ่านมา
ก็เลยกลับมาขอโชคลาภเพิ่มเติมถูกแล้ว

เลขอะไรไปฟังเขาพูดเลยครับ
งวดนี้แหละชอบตัวไหนลูก

ทีนะช่องไทยรัฐทีวีนะ
บอกเลยลูก บอกเลย ชอบ
ชอบ ชอบก็มีมีอะไรนะแปดห้าใช่ไหม ห้าหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดสองหนึ่ง

เหรอนั่นคือเลขที่เขาชอบ

คือ เพราะว่าคงเหมือนคุณทัศนัยอะ

เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะบอกดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมอะก็เนี่ย

ไปวัดโพธารามอำเภอสรรคบุรี

ที่นี่เขาบวงสวงเรือไม้สักทอง

เครื่องเส้นสวงเนี่ยมีทั้งหัวหมูบายสี

มีพระประหลัดสัญชัยอติพัทโท
เจ้าอาวาสเป็นผู้นำพิธีเลย

เจ้าแม่ศรีสบายทองกลิ่นเข้าร่าง

เจ้าแม่เข้าร่างสาวคนหนึ่งที่มาร่วมพิธีค่ะ

ลักษณะจะกระหายน้ำ
น้ำแดงแล้วก็มานั่งหน้าเรือให้เซียนตัวเลขได้สอบถามกัน
โอ้โหมากันอย่างนี้เลย สี่จุดศูนย์ จริงๆ ถึงถึงไวทันใจมาก
เจ้าแม่ทำไม้ทำมือใบ้ให้ชาวบ้านเขาจดเลขกันหลาย
ตัวเลยทีเดียว เฮ้ยเขียนเลยเหรอ เจ้าแม่จริง
อันนี้น้ำตาเทียนน้ำตาเทียนลองดูลองดู

คือพูดถึงเรือไม้ตะเคียนกันหน่อยละกันนะคะ
ว่าเป็นเรือของวัดที่ให้พระเนี่ย

หนึ่งมีชาวบ้านเขาฝันเห็นนางตะเคียนยืนอยู่กลางแม่น้ำน้อย

ส่วนเรือไม้สักทองเนี่ยเป็นเรือค้าขายสมัยเก่า

ก็เลยมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องแน่นขนาดแบบนี้
โอ้โหเดี๋ยวเลขอะไรเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คแล้วกันนะ
เผื่อบางคนมองไม่ออกหาไม่เจอเนอะ
นะครับ เรื่องของเรือไม้ตะเคียนยังไม่หมดนะคะ
จากชัยนาฏพาลงใต้ไปที่ทรงคล่า

ชาวบ้านบอกว่าไปพบเรือพายโบราณนี่แหละ
โผล่ขึ้นมากลางลำห้วยเล็กกว้างก่อนแล้วกัน

ความกว้างของเรือคือสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ไปเจอกลางสวนยางพาราค่ะในหมู่บ้านสำนักขาม
เรือเนี่ยเป็นเรือไม้ตะเคียนขุดทั้งต้น
อายุอนามก็กว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
คือหัวเรือโผล่มาจากลำห้วยทอดยาวสักประมาณเจ็ดเมตร
แล้วก็ยังมีส่วนอื่นจมอยู่ในลำห้วยอีกด้วย
ต้องบอกเลยนะณตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าขุด
เรือไม้ตะเคียนลำนี้ขึ้นมา
สิ่งที่ทำก็ได้แต่ทาถูทาถูแบบนี้
เอาแป้งไปโรยค่ะเอาผ้าสามสีไปผูกค่ะ

เราไปถามชาวสวนยางพารา
นายสัญญาเจริญวาธีบอกว่าตัวเองเป็นชาวสวนกรีดยาง
ก็กรีดยางในสวนนี้มานานแล้วนะ
ก็ไม่เคยสังเกตนะคะว่ามีเรือโผล่มา
จนกระทั่งลูกชายออกหาปลาแล้วก็บอกว่า
มีไม้คล้ายซากเรืออยู่ในลำห้วย

จนกระทั่งสองเดือนที่แล้วออกไปกรีดยางกับเมีย
แล้วเมียไปข้ามลำห้วยอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าไปเหยียบไม้ที่โผล่มา
ไม่กี่วันต่อมาจู่เมียก็มีอาการปวดหัว

ทีนี้ทำไงก็เลยต้องมีการจุดทูปขอขมา
อาการปวดหัวเวียนหัวมันหายปั๊บ
เขาก็เลยบอกว่านี่แหละน่าจะเป็นเพราะ
อิทธิฤทธิ์ของเรือไม้แม่ตะเคียนลำนี้
หลังจากที่ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปชาวบ้านในพื้นที่
ก็นำอุปกรณ์ทางการขอโชคขอลาบ
ทั้งกระป๋องแป้งทั้งโทรศัพท์มือถือ
เทไปก่อนเลยแป้งเทไปก่อนแล้วก็ถูถูถู
เสร็จปุ๊บเอามือถือถ่ายรูปเลยค่ะ
หลายคนก็บอกว่าก็เห็นนะเห็นเป็นตัวเลขนะ
แต่เขาก็ไม่บอกเราเขาบอกว่ากลัวเลขขึ้นคุณดูสิ
สวนยางพารายังมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่เอาไปขาย
เนี่ยฮะมันก็เป็นสีสันซึ่งเราก็เก็บมาฝากคุณผู้ชมแหละ

ค่ะความยาวเรือไม่รู้ความกว้างคือ หนึ่งจุดห้า เมตร
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะฮะ
เราก็นำเสนอให้ดูเป็นบรรยากาศสีสันกันไป
คือวันนี้วันที่สิบห้ามันก็ต้องมีสักนิดนึงอะนะฮะ
ต่อที่เรื่องของญาติตะเคียนพันปีสี่นาง
เพราะว่ามีสี่ต้นที่สำนักสงภูกุ้มข้าว
ตำบลคำพออุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเขาก็รวมตัวกัน
โรยแป้งขอเลขกับย่าตะเคียนจนขาวแบบนี้แหละครับ

พ่อใหญ่มหามักคณายกวัดก็บอกว่า
เมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยนะมีการขุดลอกสระในสำนักสงฆ
ก็ไปพบซากหอยดึกดำบันอายุหนึ่งร้อยสามสิบล้านปี
ไปพบกระดูกไดโนเสาร์พันธุ์กินพืช

สาธุชนที่มาวัดก็เลยเอาแป้งไปรูป
แล้วก็ไปได้เลขกันมาก็ไปทรงไปซื้ออะไรกันไปแหละนะฮะ
ได้เลขอะไรก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ

รำถวายแก้บนกันใหญ่เลยนะคะเพราะเขาได้โชคลาภกันไปหลายครั้งหลายหนแล้วแก้บนเสร็จปุ๊บขอโชคใหม่ปั๊บเลยจ้า ส่องหาตัวเลขจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ไปตีเลขกันเขาบอกเขาตีกันได้เป็นชุดๆเลยอะคุณ แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลกัน ค่ะ อืม ไหนไหนไหนดูซิมีไหม ในขันน่ะ เออ คือเอาจริงๆบางทีดิฉันก็นี่ครับ อืม
สัยนะมันทำไมมันหยดออกมาได้บางทีชัดเจนขนาดนั้นเลยมันก็เหมือนเลยเนาะ เอออะไรแบบนี้ อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนเนาะว่าเราอะสนับสนุนให้ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะคะ

อะไปต่อที่อีกหนึ่งที่ใช่ไหม ที่ราชบุรีนะครับ ใช่ค่ะ ที่ราชบุรีค่ะ
คุณผู้ชมราชบุรีพาไปบ้านหลังนี้ค่ะพาไปดูต้นกล้วยแปลกครับ
แปลกในสายตาใครแปลกในสายตาสายตาสายตาของเซียนตัวเลข

เป็นต้นกล้วยประหลาดเพราะต้นเดียวค่ะมีสองเครือสองปลีแต่ละเครือมีแปดหวี
นับลูกได้หนึ่งเก้าเจ็ดลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดลูกนะคะชาวบ้านก็พากันมาส่องแบบนี้แหละค่ะ
แล้วแน่นอนนะคะคอเซียนตัวเลขเขาก็ไม่พลาดที่จะมาขอ
แล้วก็เอาผ้าสามสีมาผูกกันนะ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปแหละมันมีหลายที่นะ
มันก็เกิดขึ้นหลายตัวเลขแล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการ
เอาละกันส่วนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
ชาวบ้านพากันไปนี่เลยนะพาไปดูภาพ
ภาพขึ้นมาเลยนี่ไปจุดทูบจุดเทียน

ผูกผ้าแพร่สามสีต้นมะพร้าวอันนี้อายุแปดเดือน
แต่แต่คุณผู้ชมเห็นไหมมันอะไรมันงอกขึ้นมา
ชาวบ้านก็เอ๊ะทำไม มันเหมือนพญานาคเนี่ยเขาบอกมันเหมือนพญานาคใช่ไหม
มันออกมาขดอะไรแบบนี้นะฮะ
ต้องบอกว่าต้นมะพร้าวอายุแปดเดือนนี้มันอยู่ในสวนมันเบอรี่ครับ
อยู่บ้านเลขที่หกสิบหกทับหกของจ่าเอกสมศักดิ์หนูขจัดอายุห้าสิบหกปี
มะพร้าวมันแตกยอดเสียนออกมาเหมือนเป็นเสียงของพญานาค
ก็เลยแบบเป็นเรื่องแปลกของชาวบ้านเขานะครับ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าเห็นความแปลกของยอดมะพร้าวมาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
จนมาเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเสียญพญานาคก็เลยนำผ้าแพร่ไปผูกแล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาภกันไปนะครับแล้วแต่ว่าใครเขาจะขออะไร
ก็ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ละกัน อันเรื่องตีเลขก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้อยากให้ทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตร หรือว่าเกี่ยว
กับต้นไม้อะไรเงี้ยลงมาดูลงมาดูเหมือนกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรหรือเปล่ามันถึงออกมา ผิดปกติแบบนี้ ใช่คือคือต้องมาดู เพราะว่ามันคือมันไม่ใช่ลักษณะปกติของต้นมะพร้าวไงเผื่อว่ามันเกิดมันติดโรคมัน มันเกิดบ่อย มันเกิดบ่อย แล้วมันก็เหมือนด้วยนะ เออครับ
ติดอะไรมาจะได้แก้ไขทันท่วงทีด้วย
พูดในแง่ของเกษตรกรนะ เออ ค่ะ ไปต่อกันที่ไหนแล้วเนี่ย
เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
จำได้ไหมที่มีหมูเทพ
หมูเทพหรือหมูเทวดาอายุสี่ปีเศษ
ที่วัดเขาเลี้ยงเอาไว้

เห็นอยู่นี่มีเจ้าอาวาสวัดมีพระสงฆ์มีญาติโยมนะคะ

คือเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้านำโชคค่ะ

ที่มันถูกเรียกเป็นหมูเทพเป็นเพราะว่า

มีทั้งหมดยี่สิบนิ้ว
ปกติหมูต้องมีสิบหกนิ้ว
แต่ว่าเจ้าตัวนี้มียี่สิบนิ้ว
คือขาข้างหน้าสองข้างเนี่ย
มันมีนิ้วงอกเพิ่มมาข้างละสองนิ้วไงคะ

เลี้ยงกันมาตั้งแต่สิงหาคมปีห้าเก้าแล้ว
เพราะเขาเชื่อว่าหมูที่มียี่สิบนิ้วเนี่ย

เขาก็ได้เลขกันมาอ๋อมันตายลงวันที่สิบสามพฤศจิกายน
คนก็เลยเอาวันที่มันตายกับเรื่องของนิ้วนี่แหละ

ค่ะ มาดูเรื่องของงูกันหน่อยนะคะ

ไหนงูดูสินี่นะคะในพื้นที่
ธรนั่นไงอุ้ยลายเขาสวยนะ
นั่นไงงูเหลือมตัวใหญ่เลยนะคะชาวบ้านไปเห็น
มันไปนอนขดอยู่อะค่ะขดอยู่ใต้ต่อสั่งข้าวกลางทุ่งนา
พอเห็นแบบนี้ก็รีบแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัย

แต่สิ่งที่ชาวบ้านน่าจะอยากรู้มากกว่านั่นก็คือ
น้ำหนักและความยาว

ยาวสี่เมตรน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม
แล้วก็จับมันไปใส่กระสอบ
แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ตรงไหนเนอะแล้วมันจะกลับมาอีกไหมเนอะ
คือเคยมีชาวบ้านเขาออกมาร้องเรียนเหมือนกันนะว่า

ยาว ยี่สิบกิโลยาวสี่เมตร
หนักยี่สิบกิโล ยังอยู่ที่เรื่องของงู

เมืองจังหวัดสุโขทัยมืดเชียวเนี่ยนี่

อันนี้เหลือมจริงตัวเมื่อกี้หลามแต่ตัวนี้เหลือม นะฮะ
เจ้าของบ้านก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยไปช่วยนะครับ
อุปกรณ์ครบมือครับช่วยกันจับงูลงจากกำแพงนะ
ก่อนที่มันจะเลื้อยเข้าบ้านเนี่ยมันตัวใหญ่มากนะ
ตัวนี้เขาใช้เวลาในการจับสี่สิบนาที
คล้องที่หัววัดความยาวอันนี้ยาวกว่าอันนี้ สี่จุดสาม เมตร
น้ำหนักหนักกว่าด้วยเจ็ดสิบกิโล
เขาบอกว่างูเหลือมคืองูที่ยาวที่สุดในสายพันธุ์งู

คำถามคือปล่อยที่ไหนครับ

พาไปสำรวจแผงสลากินแบ่งกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ที่ตลาดเทศบาลเมืองราชบุรี

เลขที่เขาขายกันคนหาซื้อกันเยอะมาก

ไปดูเลขฮอเลขเฮลิคอปเตอร์กองพันบินที่เก้าดีกว่า

สามสามห้า อ้าวนี่เหรอ

ไง อืมอืม แอดวานมากไปดูเลขเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ เจ็ดสามสาม
เราจะขึ้นฟ้าติดปีกกันทุกคนแล้ว

นายกรัฐมนตรีที่ใช้ช่วงตรวจราชการ

อันนี้คือเลขรถของนายกนะคะ

ชาวราชบุรีเขาหาซื้อกันเกลี้ยงแผงเลย

สุดท้ายพอหาไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใจ

ไปดูแผงลอตเตอรี่ที่ข้างธนาคาร

คือที่นี่เขาให้โชคผู้โชคดีถูก
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วสองงวด

แต่งวดนี้นะไม่ได้ช่วยทำให้ขายดีขึ้นเลย

เขาบอกว่าสามแผงเนี่ยยังเหลือสลากเยอะแยะมากมาย

ก็มันถูกตรงนี้ไปแล้วมันคงไม่ถูกซ้ำหรอกมั้ง
อะไรแบบนี้นะฮะแม่ค้าก็บ่นกันว่า
ขายไม่ดีเลยไม่รู้เป็นเพราะเศรษฐกิจหรือเปล่า

เพราะว่าขายเกินราคาอันนี้มันก็ถูกต้องนะ

โดนปรับกันไปหลายครั้งเหมือนกันแต่แม่ค้าก็บอกว่าเนี่ยมัน
มีเลขดังของชาวทุ่งเสลี่ยมถามกันอยู่เนี่ย
เราจะไม่ได้บอกที่หน้าจอแล้วกันนะครับ
ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอาเป็นบรรยากาศมาฝากสีสันทั่วประเทศไทย